บอกแบบนี้เขายังแจกอย่างต่อเนื่องนะ

วันนี้ใครจะเป็นเจ้าของมอไซค์
อย่ารอช้าไปกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค

เลยค่ะ
นี่คือบรรยากาศของการจับรางวัลฝาลุ้นโชค

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
และนี่คือโฉมหน้าของเหล่าผู้โชคดี

ขนาดแบบผมสองฝายังได้เลย

ส่งมาเลยครับเผื่อได้แบบผมนะครับ
ก็บอกแล้วว่าบาวแดงเขาจับจริงแจกจริง
อย่ารอช้าผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอ

ของรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่ง

ถูกต้องเพราะว่าเราเนี่ยจับจริงแจกจริงได้จริงกันนะคะ
เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยโอ้โหตั้งหน้าตั้งตารอเลย

ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้โชคดีเนี่ยจะอยู่ภาคอะไร
เหนือไหม กลางไหมอีสานไหมเอออะ
ไม่รู้เลยจริงแล้ว อะไร ยัง
ยังไม่ตามอีก เอ้า

ใครจะโกย โอเค ใครไม่โกยผมโกยเอง
อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสำหรับวันนี้
เมื่อสักครู่ผมไปดูใกล้อยากให้เห็นภาพอีกสักที
แล้วตอนผมไปนั่งกลิ่นก็หอมด้วย

อ๋อสาบาน
และเรายังคงแจกอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับมอเตอร์ไซค์แจกทุกวัน หนึ่งร้อย คัน

ย้ำกันตรงนี้ส่งมามันยังมีเวลามีโอกาสนะครับ
ฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสองย้ำ

คาราบาลแดงยังคงยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิม

ยอดจริงช่วยเหลือคนไทยนะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้
ส่วนใครนะจ๊ะที่อยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้
ไปติดตามกันเลยกับกติกาของเรา
ติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที